เพราะว่าเธอนั้นสูญเสียคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าบ้านไฟไหม้

ไม่สบายใจกับการโพสต์ของคุณตินา
เพราะว่าการโพสต์มันคลุมเคลือมันไม่ค่อยชัดเจน
ก็อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่เขากังวลใจว่าเขาทำหน้าที่ไม่ดีหรือเปล่า
ปล่อยประละเลยหรือเปล่าคือมันเป็นความกังวลใจกันทั้งสองฝ่าย
นายวิไลวงประเสริฐหัวหน้าฝ่ายกู้ภัยสว่างราชบุรี
ก็ได้พูดถึงกรณีดาราสาวหล่อคุณตินาสุพนาจิตลีลา
โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก เนื้อหาก็คือ
ใครเอาทรัพย์สินจากเหตุไฟไหม้บ้าน
เมื่อ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาไปให้เอามาคืนด้วย
เจ้าที่กู้ภัยที่เข้าไปช่วยเหลือตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายไม่สบายใจค่ะ
พยายามโทรศัพท์ติดต่อไปที่คุณตินาเพื่อจะสอบถามว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ใครคนรู้จักเอาไปหรือเปล่าให้เอามาคืนอะไรในลักษณะแบบนี้นะคะ
หัวหน้าฝ่ายกู้ภัยสว่างราชบุรีบอกว่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกคนผ่านการอบรมมาแล้ว
เรื่องของการรักษาสภาพที่เกิดเหตุ
ยืนยันว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนเอาทรัพย์สินของผู้เสียหายไปเด็ดขาด
ส่วนการโพสต์ของคุณตินาแล้วมันข้อความอาจจะดูไม่เคลียร์
มันก็ทำให้เจ้าหน้าที่เขาไม่สบายใจ
เท่าที่รู้หลังจากเกิดเหตุเจ้าของบ้านได้ขอกำลังตำรวจไปขนเศษขยะเพลิงไหม้

บริเวณที่ทิ้งขยะของเทศบาลเมืองโพธารามริมแม่น้ำแม่กลอง
ต่อมาเนี่ยมีชาวบ้านไปคุ้ยขยะค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาไปเจอของมีค่าค่ะคุณผู้ชม
สร้อยคอทองคำทั้งพระเครื่องทั้งเครื่องรางของขลังหลายรายการเลย
พันตำรวจโทชาติชายดอนชัยรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพธารามบอกแบบนี้นะคะ
กรณีนี้เนี่ยเมื่อเจ้าของบ้าน
นำทรัพย์สินที่ถูกไฟไหม้เสียหายไปทิ้ง
ที่กองขยะสาธารณะ

และเต็มใจนำไปทิ้งเองหมายความว่า

ไม่ถือเป็นการขโมยค่ะตำรวจเขาบอกแบบนี้นะคะ

อยากจะได้ของคืนก็ต้องไปตกลงกันเอง
กับคนที่เขาเจอทรัพย์สินเพราะคุณเอาไปทิ้งแล้ว

คุณไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วนะคะ